สามีภรรยาคู่นี้เมาค่ะคุณผู้ชม
ซ้อนรถกันมาปรากฏว่าไปเฉียวชนกับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่มีผู้โดยสาร

แล้วสองสามีภรรยาเนี่ยนะแกจะหนีค่ะ
ตำรวจไปตามรวบตัวมาได้
ที่มันกลายเป็นข่าวเนี่ยคนเขาตกอกตกใจกันเพราะอะไรรู้ไหม
พาคุมตัวมาขึ้นรถตำรวจจะถึงโรงพักอยู่แล้ว
ฝ่ายภรรยาค่ะปวดชิงชอง
คนมันปวดอะอั้นกันได้บ่ถามแบบนี้
กระโดดลงมาจากรถแล้วถลกกางเกงปัสสาวะหน้าโรงพักเลยค่ะ
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว

คือเดินไปอีกนิดนึงขึ้นโรงพักได้แล้ว
มีห้องน้ำอยู่บนโรงพักแต่มันไม่ไหวคุณสืบสกุล
คุณไม่เคยเป็นเหรอเวลามันปวดมาก

ซึ่งนางรุ่งนภาอายุห้าสิบเก้าปีเนี่ย
ก็ปัสสาวะตรงถนนหน้าโรงพักพระประแดงนี่แหละ
มอเตอร์ไซค์จะขับผ่านกี่คันรถจะขับผ่านกี่คัน
จะมีกล้องมือถือจะมีกล้องอะไรถ่ายอยู่

ใช่แล้วก็ยังบอกกับนักข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
มันก็เรื่องธรรมชาติอะไม่เชื่อฟังค่ะ

ยังไงดี มันกะมันกะอันบ่ได้แต่ว่าจะเฮ็ด
แนวนี้ก็บ่ถือ เออ แปลว่ากั้นกันก็ไม่ได้แต่จะทำ
ตรงเนี้ยก็ไม่ถูก เมาสิ ก็เมาทั้งสองคนนั่นแหละทั้งสอง ก็ไม่เหมาะ ป้าเมาไหม เมาใช่ไหม
มีภรรยานั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอะพอป้าแกปลดปล่อยสบายใจแล้วเจ้าหน้าที่ก็พาขึ้นไปบนโรงพักค่ะซึ่งตัวภรรยาเนี่ยคือ

รุ่งนภาส่วนสามีเนี่ยคือนายมาวินสุขใจอายุสามสิบแปดปีที่
มาที่ไปเอาทำไมต้องมาที่โรงพักเพราะว่าก่อนหน้านี้สองคนเนี่ยเขา
ก็ซ้อนรถแล้วก็ไปชนรถมอเตอร์ไซค์รับ
ผู้หญิงที่เป็นผู้โดยสารเธอก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ทีนี้พอสองสามีภรรยาไปเฉียวชนเนี่ย
ความจริงก็ต้องเคลียร์กันใช่ไหมแต่ปรากฏว่า ครับ
ด้วยความที่สองสามีภรรยาก็เมาด้วยค่ะก็เลยอะ
เขาก็มาล้อมจับตัวเอาไว้ได้ก่อนแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาคุมตัวสองคนนี้แล้วตอนคุยกันตอนแรกเนี่ยนะทั้งคู่ก็ลิ้นพันกันคือพูดไม่รู้เรื่องอะเมาอะ
ก็เลยเอายังไงดีล่ะเดี๋ยวต้องให้ส่างก่อน
เอาขึ้นท้ายรถตำรวจไปเดี๋ยวไปคุยไปเคลียร์กันต่อที่โรงพัก
ทีนี้ตัวฝั่งสามีที่ชื่อว่านายมาวินเนี่ย
เขามีอาชีพขับรถแบ็คโฮลนะคะ

ก็เล่าให้ฟังบอกว่าจริงหลังจากเลิกงาน

แล้วตอนกลับเนี่ยก็ขับรถมากลับมากับเมียนี่แหละ
เห็นว่าวินมอเตอร์ไซค์กำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
ผมเนี่ยขี่มาทางตรงวิ่งมาทางตรงเบรกรถไม่อยู่
ก็เลยพุ่งชนเลยทำให้คนซ้อนของเขาได้รับบาดเจ็บ
รถผมก็ล้มนะพอลุกขึ้นได้เนี่ย
ก็รีบพาเมียซ้อนรถมาจะหนีแหละ

ทีนี้พอตำรวจรวบตัวได้แล้ว
ก็คุมตัววัดแอลกอฮอลก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ